คุณผู้ชมคะมาว่ากันด้วยเรื่องของรถสองแถวกันหน่อยค่ะ
เราก็เห็นกันจนคุ้นตาคุ้นชินว่าบางทีจะมีน้องนักเรียนขึ้นรถนะคะ
ช่วงเวลาตอนเช้าตอนเย็นเลิกเรียนอะไรแบบนี้
เหตุการณ์นี้ก็คือมีน้องนักเรียนหญิงอยู่ท้ายรถสองแถว
และรถสองแถวออกตัวแรงเกิดอะไรขึ้นกับน้องเดี๋ยวไปดูค่ะ

นี่คงยังจับไม่ทันนี่

หน้ากระแทกพื้นเลยนะคะพี่อุ๋ย

แล้วน้องเนี่ยก็เดินเข้าข้างทางไป
แต่คันที่เป็นกล้องหน้ารถโชคดีเข้ามาช้านะ
ไม่อย่างนั้นถ้าเบรกไม่ทันถ้าอะไรเนอะ

นี่ค่ะยังดีที่น้องนักเรียนหญิงคนนี้ไม่ได้เป็นอะไรมาก
เพราะว่าตามภาพก็คือน้องก็ลุกแล้วก็ไปข้างทาง
คันนี้เขาตีโค้งเพื่อจะยูเทิร์น

ถ้าเป็นทางตรงมานี่ยุ่งเหมือนกันนะฮะเนี่ย
ก็ใกล้มากเลยใช่ไหมคะที่น้องเขาร่วงลงไปนี่
ใกล้กับเจ้าของกล้องหน้ารถรถคันนี้

คนขับรถสองแถวไม่รู้เลยใช่ไหม

แล้วผู้โดยสารคนอื่นที่อยู่บนรถ
ไม่เห็นเหรอว่ามีคนล่วงลงไปไม่กดกลิ่งบอกหรืออะไรเหรอ
เหมือนกับเขาไปจอดอยู่ข้างหน้าสักสี่ห้าร้อยเมตรอะ
นี่ค่ะมันคือคำถามจากคนที่เห็นคลิปนี้ค่ะ
ว่าเขารู้ไหมเขาจอดช่วยไหม
นี่นะคะคนคอมเมนต์กันเยอะค่ะ

ต้องเกาะให้แน่นแน่นนะไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โห

บ้างก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะ
ในรถก็ไม่ได้แน่นมาก
ก็ดูเหมือนพอว่างอยู่นะ

ทำไมไม่รอให้น้องเดินเข้าไปนั่งข้างในให้เรียบร้อย

คือเหมือนน้องกำลังน่าจะเพิ่งขยับอะนะ
เกาะยังไม่ทันแน่นยังไม่ทันจะได้เดินเข้าไปนั่งนะคะ
บางคนบอกว่าเคยตกรถแบบนี้เหมือนกัน
เรียกค่าทำขวัญเรียกค่ารักษาจากในท่า
ได้เงินชดเชยมาตั้งห้าหมื่นนะ

เรื่องแบบนี้เอาผิดตามขั้นตอนของกฎหมายได้นะคะ